สองเหตุการณ์ก่อนหน้านี้คือรถชนคนเสียชีวิต
แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเกี่ยวกับรถเกิดขึ้นที่ต่างประเทศ
รถคราวนี้ถูกทางยกระดับเนี่ยพังถล่มลงมาทับ
ทั้งรถทั้งคนเสียชีวิตประมาณสิบกว่าคนด้วยกัน
แล้วก็มีคนติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังอีกนับร้อยนะครับ
ประชาชนหน่วยกู้ภัยลงพื้นที่ใช้มือเปล่าในการเร่งช่วยเหลือ
แล้วก็ค้นหาผู้รอดชีวิตครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เมืองกันกาต้าของอินเดียนะครับ
หลังจากที่เกิดเหตุทางยกระดับพังถล่มลงมา
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพเนี่ยครับทุกคนก็คนละไม้คนละมือนะครับ
เร่งช่วยเหลือคนที่คาดว่าน่าจะยังมีชีวิตรอด
โดยตอนนี้คาดว่ามีผู้ติดอยู่เบื้องล่างประมาณ๑๕๐คน
จำนวนผู้เสียชีวิตเบื้องต้นตัวเลขอยู่ที่ สิบสี่ คนนะครับ
เหตุการณ์ไม่คาดฝันในครั้งนี้ก็เกิดขึ้น
ขณะที่มีรถยนต์จำนวนมากนั้นกำลังวิ่งอยู่ด้านล่างครับ
มีประชาชนบางส่วนก็ยืนรอรถแท็กซี่
หน่วยกู้ภัยรถพยาบาลต่างระดมกำลังไปช่วยกันค้นหาผู้ที่อาจจะรอดชีวิต
แต่ว่าเนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวค่อนข้างจะคับแคบนะครับ

สร้างติดกันอยู่ทั้งสองข้างทาง
ก็นี่อาจจะเป็นหนึ่งในอุปสรรคสำคัญในการนำเครื่องจักรขนาดใหญ่เนี่ย

เลยเป็นคำตอบว่าทำไมประชาชนหรือว่าหน่วยกู้ภัย
ในเบื้องต้นใช้มือเลยนะครับในการที่จะเร่งค้นหาผู้รอดชีวิต
สะพานแห่งนี้ครับคุณผู้ชมเริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แล้วนะครับ เจ็ด ปีก่อน
แล้วก็เลยกำหนดแล้วเสร็จเนี่ยมาหลายต่อหลายครั้งแล้ว เบื้องต้นคาดว่าสาเหตุ
ถล่มนั้นน่าจะเกิดจากความหละหลวมในการตรวจสอบ หรือไม่ก็ใช้วัสดุก่อสร้าง
ที่ไม่ได้มาตรฐานทำให้โครงสร้างไม่แข็งแรงแล้วก็ยุบตัวจนพังลงมา